ทุกๆวันเสาร์นะคะก็จะมีศึกยอดมวยไทยรัฐ
ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะมีช็อตมันๆกันด้วย
ไปชมช็อตความมันกับคุณเอกชุมพรค่ะ
ภาพความมันจากศึกยอดมวยไทยรัฐสับศอกขวาดอกนี้
แม่สมชื่อแหลมคมไม่ทราบว่าได้ใดมา
หลังจากนั้นเพชรพิฆาตเกิดน้ำโหจับได้เตะเจาะล่าง
เดินอัดเดินบทเดินเบียดอ้าวคิ้วซ้ายนี่แหกโค้งไปแล้วนะครับ
เลือดไหลเป็นทาง ไปกระตุกหนวดเสือหรือเปล่า
หมัดซ้ายหมัดขวางัดศอกขวา
พยายามเดินใช้ใจพี่ข่มใจน้องเลยครับ

หลังจากนั้นเดินอัดช่วงล่างจนยางแตกนะครับ
แม่นี่ไม่ทราบว่ากลับบ้านไป

มวยคู่นี้จบยกสองเอกชุมพรรายงานครับ